คุณผู้ชมที่ไปลงทะเบียนในการขอคืนเงินประกันค่าน้ำปลาปลา

คุณผู้ชมเจอปัญหาอะไรบ้าง
บอกต่อกันมาผ่านทางไลน์หน้าจอกันหน่อยนะครับ
ไม่ว่าจะไปลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์
หรือลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน
หรือลงทะเบียนผ่านการแอดเข้าไปในไลน์

แต่จริงที่บ้านเป็นการประปานครหลวง
แต่ก็จะลองไปดูว่าถ้าเข้าไปในการประปาส่วนภูมิภาค
ที่เป็นแอปพลิเคชันแล้วก็ไลน์เนี่ย
ยากง่ายแค่ไหน มันก็มีนะมีช้าบ้างเล็กน้อย นะฮะแต่ตอนนี้มาแล้ว ใช่ เออ
หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะสามารถ เข้าไปได้แล้ว อ๋อ
อันนี้คือเข้าได้ใช่ไหมคะคือคุณผู้ชมต้องดูให้ดีนะ
เพราะบางคนจำสับสนอันนี้ฉันยอมรับเมื่อเช้า
ดิฉันก็คิดว่าเอ๊ะวันนี้ของนครหลวงหรือเปล่า
ปรากฏว่าไปกดลงทะเบียนเข้าไปในเว็บการประปานครหลวงนะ
แต่เชื่อว่าคนน่าจะจำสับสนเยอะเพราะว่าเข้าไปเมื่อเช้านี้เว็บล่ม

คือการประปานครหลวงเขาจะมอบเงินประกันค่าน้ำปลาปลาคืน

ที่ไปลงทะเบียนกับการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ
ก็หลายคนที่เข้าไปลงทะเบียนก็บอกว่าเจอปัญหาเหมือนกันนะ
ใช่บรรยากาศการลงทะเบียนเมื่อเช้าตั้งแต่แปดโมงเลยนะคะ
ของทางการประปาส่วนภูมิภาคสำหรับคนที่ใช้น้ำประเภทที่๑

คือเริ่มวันนี้แปดโมงแล้วเขาก็จะมีกำหนดจ่ายคืนงวดแรก
วันที่ ห้า พฤษภาคม ถูกไหมคะ ใช่ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าที่เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคตั้งแต่เช้า
หลายคนไปรอตั้งแต่แบบ

มันล่มมันใช้งานไม่ได้คนน่าจะเข้าไปเยอะ
นี่คือเขาโพสต์ย้ำนะว่าทุกคนไม่ต้องรีบ
เพราะว่าไม่ได้มีกำหนดปิดรับลงทะเบียน
คือประชาชนสามารถมาลงทะเบียนได้ตลอดไม่มีกำหนด
แต่ปัญหาคือส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า

แต่เนี่ยพอเข้าไปในเว็บปุ๊บเว็บมันล่มมันลงทะเบียนไม่ได้
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะเงินประกันการใช้น้ำปลาปลาเนี่ย
มันคือเงินที่วางประกันการใช้น้ำ
ตั้งแต่ตอนที่เราจ่ายไปตอนแรกเลย
ที่เราไปขอใช้น้ำปลาปลาที่เรียกเก็บนะตอนนั้น
ดังนั้นแต่ละบ้านเนี่ยจะได้ไม่เท่ากัน
คุณผู้ชมดูอันนี้มันขึ้นอยู่กับขนาด

ว่าแบบเออครึ่งนิ้วจะได้เท่าไหร่
หนึ่งนิ้วจะได้เท่าไหร่ ใช่ค่ะ ครึ่งได้เท่าไหร่ฮะ
ย้ำกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อกี้คุณสืบสกุลลองเข้าไปในเว็บไซต์ใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ผมเข้าไปทางไลน์ที่เขาให้ add ไลน์นะฮะ P
แต่ว่า ผมเข้าไปเจอหน้าแรกแล้วผมไปต่อไม่ถูกคุณ

อันสุดท้ายเนี่ยคือ at ต้องมีเครื่องหมาย at ด้วยนะ P

คือเขาเขียนว่าลงทะเบียน
แต่มันเป็นการลงทะเบียนเข้าระบบ
มันไม่ได้ไปลงทะเบียนสำหรับรับเงินคืน
ผมเลยไปไม่ถูกเนี่ยนะฮะ เอางี้คุณผู้ชมคะ
ใครที่อยู่ต่างจังหวัดดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่

คุณจะเริ่มจากอันดับแรกต้องกรอกข้อมูลการใช้น้ำก่อน
บอกชื่อบอกนามสกุลบอกหมายเลขผู้ใช้น้ำ
หมายเลขผู้ใช้น้ำเนี่ยคุณผู้ชมไปดูได้ในใบเสร็จ
ค่าน้ำล่าสุดมันจะมีระบุเอาไว้
แล้วก็ต้องใส่หมายเลขบัตรประชาชนด้วย

ทำตามขั้นตอนต่างเขาให้กดอะไรคุณผู้ชมก็ทำตามค่ะ
พอทำจนจบแล้วเนี่ยรออย่างเดียว
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้รับเงินตามช่องทางที่ระบุ
อย่างพร้อมเพย์เนี่ยพร้อมอาจจะเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน
หรือจะเป็นบัญชีธนาคารคุณผู้ชมก็กรอกเลขบัญชีหมายเลขบัญชีของคุณผู้ชมไป
แล้วก็รอรับเงินที่จะโอนเข้ามา
อันนี้คือการประปาส่วนภูมิภาค

ใช่ค่ะส่วนของการประปานครหลวงย้ำนะคะ
ทั้งกรุงเทพมหานครสมุทรปราการแล้วก็นนทบุรี
จะเริ่มลงทะเบียนขอรับเงินประกันการใช้คืนการใช้น้ำคืนเนี่ย
ได้วันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานนะคะคุณผู้ชม
ครับต้องไปลงทะเบียนการใช้งานผู้ใช้น้ำก่อนใช่ไหม

อ้าว มัน error อย่างนี้เหรอ คะเป็นอย่างเงี้ย
คือช่วงนี้คนอาจจะไปลงทะเบียนเยอะจริง
ตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมามันก็เลยทำให้เว็บล่ม
คุณผู้ชมใจเย็นค่ะรอเวลาอีกนิดนึง

มันจะได้ทำให้คนไม่เข้าไปแบบใช้
ลงทะเบียนพร้อมกันแล้วมันมันจะล่มได้ ค่อยเขาก็ย้ำนะฮะ
ว่าก็ไม่มีกำหนดเวลาในการเข้าไปลงทะเบียนนะฮะ